ในวันสุดท้ายของโครงการเก้าคนละเก้านะฮะ
จากเบตงยาลาขึ้นมาสู่เหนือสุดของประเทศไทยนะครับ
นั่นก็คือเหนือสุดแดนสยามที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ถึงแล้วเรียบร้อยอุ้ยพูดแล้วขนลุก ขนลุกเนอะ
จังหวัดเชียงรายนี่อยู่มาวันนี้วันที่สองแล้วนะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ถึงจุดสุดท้ายที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

เขาก็ต้องใช้เวลาในการวิ่งเหมือนกันนะคะ

ไทยรัฐของเราเกาะติดเก้าต่อเก้าเหมือนกัน
กระทั่งวันนี้ในช่วงเย็นจะมีพิธีปิดจบอะไรอย่างไร
ไทยรัฐทีวีเราเกาะติดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพี่ตูนวิ่งวันสุดท้าย

เพราะว่าเริ่มวิ่งตั้งแต่ตีสองครึ่งด้วยกันนะคะ
ณจนถึงเวลานี้จบเซตที่สองแล้ว
พักร่างกายอยู่เดี๋ยวออกวิ่งต่อ
ส่วนจบที่เซตที่สองแล้ว

เหลืออีกสามสิบสองกิโลเมตรจะถึง
จุดหมายเส้นทางที่อำเภอแม่สายนะคะครับ
สำหรับการวิ่งของคุณตูนบอดี้แลมเนี่ยนะคะ
รวมทั้งคณะ๙คนละเก้าเริ่มตั้งแต่ตี๒

แขวงทางหลวงเชียงราย
ตแรกของวันนี้ที่ต้องเริ่มวิ่งเช้ากว่าปกติ
วกไปอีกครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเซตนี้
จริงแล้วมันเป็นเซตที่ห้าเซตสุดท้ายของเมื่อวานนี้

เพราะว่าเมื่อวานจะช้านิดหนึ่ง
เพราะว่าพี่ตูนจะไปแวะที่วัดร่องขุนนานหน่อยคือเมื่อวาน

ใช่แล้วก็คนในเชียงรายจะเยอะมากให้กำลังใจพี่ตูนนะครับ
สำหรับเซตแรกนะคะของโครงการเก้าคนละเก้าวิ่งจบไปแล้วนะครับ

แม้ว่าจะเริ่มตั้งแต่ตีสองครึ่งแต่ว่าก็มีประชาชนมารอให้กำลังใจ
ฝ่าความหนาวสวมเสื้อกันหนาวสวมหมวก
มายืนรอให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก

สำหรับเซตแรกนี้นะคะช่วงที่พี่ตูนวิ่งผ่านร้านที่มีชื่อว่าขัวศิลปะ
ซึ่งเป็นร้านรวบรวมผลงานของศิลปินในเชียงราย
มีบรรดาศิลปินออกมารอ
แล้วก็มอบเงินบริจาคแล้วก็มีภาพวาดใบหน้าของพี่ตูนมามอบให้ด้วยนะคะ

พี่ตูนใส่ข้อมือแว๊บ
เพื่อให้เห็นชัดเพราะว่าวิ่งตอนกลางคืนนะคะ
ทีนี้หยุดพักสิบนาทีจากเซตแรกวิ่งต่อเซตที่สอง
ไปจบที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จันทร์ในอำเภอแม่จันทร์
ที่สองนี้นะคะ สิบแปดจุดหนึ่ง กิโลเมตร
โดยเซตที่สองเนี่ยก็จะถึงช่วงเวลาเจ็ดโมงกว่าๆที่ผ่านมานี่เองนะคะ
วันนี้สิ้นสุดจุดสุดท้ายเลย
ด่านท่าขี้เหล็กอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
รวมวันนี้ทั้งหมดวิ่ง หกสิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร
หักระยะเซตที่หนึ่งและเซตที่สองแล้ว

เหลืออีกประมาณสามสิบสองกิโลเมตรจะถึงเส้นชัย

ดีใจดีใจจริงดีใจแทนพี่ตูนนะคะเพราะว่าเราเป็นห่วงเรื่องของร่างกายเขานะคะ
ความสำเร็จของโครงการนี้นะครับ

เราย้อนไปดูไฮไลท์ของเมื่อวานนี้กันสักหน่อย

วิ่งเซตหนึ่งเซตสองเซตสามนี่เราพามาดูเซตสามนะครับ
วิ่งไปจบจุดเช็คพอยต์ที่วัดร่องคุณ
ท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวนับหมื่นคน
มาคอยต้อนรับพี่ตูนและคณะนะครับ
ก็มีนักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยเชียงราย
มายืนร้องเพลงเป็นกำลังใจให้กับพี่ตูน

ขณะที่พอไปถึงที่วัดร่องขุน
ผู้คนเยอะมากนะครับ
ไปถึงที่วัดร่องขุนนะครับ
ก็ปรากฏว่าอาจารย์เฉลิมชัยไม่อยู่

ดังนั้นก็ส่งตัวแทนในการมอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาท
รวมไปถึงมอบเหรียญพระพิคเนตเนื้อเงิน
ให้อีกพี่ตูนอีกหนึ่งองค์นะครับ
แล้วก็พี่ตูนก็หยุดพักที่วัดร่องขุนแห่งนี้
ก็สักการะพระรวมถึงทำกายภาพบำบัดส่วนหนึ่งนะครับ

กลายเป็นภาพข่าวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พี่ตูนถ่ายรูปเดี่ยวถ่ายรูปเดี่ยว
ที่หน้าพระอุโบสถวัดร่องคุณ
สวยงามเป็นภาพที่สวยงามจริงนะครับ

แล้วก็พี่ตูนและคณะนะครับจากนั้น
หลังจากที่พักร่างกายแล้วก็ออกวิ่งต่อ
พักไปหนึ่งชั่วโมงนะครับที่วัดร่องขุนแห่งนี้ครับ
สำหรับที่วัดร่องขุนแม้ว่าอาจารย์จะไม่มาเมื่อวานนี้

ตูนก็ปลื้มใจมากที่อาจารย์วิดีโอคอลมาหานะคะ
ทีนี้พอหยุดพักหนึ่งชั่วโมง
วิ่งออกจากวัดร่องขุนมุ่งหน้าตามถนนพหนโยธินขึ้นเหนือ
ไปจุดเช็คพอยต์ที่สี่ที่ห้าแยกพ่อขุนเมืองรายมหาราช
โอ้โหซึ่งเป็นห้าแยกใหญ่นะฮะเป็นย่านเศรษฐกิจคุณ
ตรงนั้นห้างสรรพสินค้าบริษัทใหญ่
ทำให้ประชาชนมารอตรงนี้เยอะมาก

พี่ตูนวิ่งมาถึงช่วงเกือบหัวค่ำแล้ว
แต่เราก็ถามคนที่มารอว่าพี่มารอกี่โมงแล้วเนี่ย

มาตั้งแต่ตีสี่เพื่อมายืนจับจองพื้นที่ตรงนี้

และจากภาพมุมบนนะคะเราจะเห็นเป็นเส้นรอบ

ที่เป็นเส้นรอบเป็นน้ำจิตน้ำใจของชาวเชียงราย
ก็คือเอาธนบัตรหนึ่งร้อยบาทมาเย็บต่อกัน

ใช่ฮะสลีตุงใจยาวเก้าแห่งบุญนะครับ
ความยาวทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเก้าเมตรนะคะ
ส่วนหัวของตุงยกด้วยไม้แล้วก็เชิดไว้ด้วย

ทำให้ประชาชนที่ไปรอคุณตูนบอดี้แลมถือจนเป็นวงกลม
ตามที่เห็นในภาพจากมุมสูงเนี่ยนะคะ
และเมื่อพี่ตูนวิ่งมาถึงรอบอนุสวรี
ได้เข้าสการะอนุสวรีพ่อขุนเมืองรายมหาราช
และรับมอบเงินที่ได้จากการบริจาคของชาวเชียงราย
เขารวบรวมมาตามอำเภอต่างนะคะ
ทั้งหมด สามสิบสอง ล้านบาท
แต่คาดว่าน่าจะเกินสี่สิบล้านบาทในวันนี้
เพราะยังคงรวบรวมกันอยู่เลย
หลังจากนั้นนะคะพยาบาลโรงพยาบาลเชียงราย
ประชานุเคราะห์นักเรียนและก็ประชาชนทั่วไป
ก็ร่วมร้องเพลงให้กำลังใจพี่ตูน

และกล่าวให้กำลังใจให้วิ่งต่อไปให้ถึงจุดหมายให้ได้
ตามกำหนดจริงต้องวิ่งต่อในเซตที่ห้านะคะ
แต่ทีนี้คือภาพจะเห็นว่ามืดแล้ว

และพี่ตูนมีอาการบาดเจ็บที่แขนซ้าย

ก็ทำให้จะต้องใช้ผ้าพันแผล
คล้องที่แขนแล้วก็คล้องที่คอ
เพื่อให้แขนด้านซ้ายหนีบกับตัวมากที่สุด
ก็เลยตัดสินใจค่ะทีมงานตัดสินใจ
ยกเซตที่ห้ามาวิ่งในวันนี้แทน
มาดูความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลกันบ้างนะครับ
หมอเมหรือว่าแพทย์หญิงสมิตาสังคโพ
หมอเมย์นี่ผมก็ยกย่องเธอก็อึดเหมือนกันนะ

วิ่งใกล้เคียงเลย
นั่งรถบ้างแต่ก็ตามดูแลพี่ตูน
คือการวิ่งของหมอเมย์ต้องวิ่งตามหลังพี่ตูน
เพื่อสังเกตอาการสังเกตท่าวิ่งสังเกตทุกอย่างเลย
ขอบคุณคณะของคุณหมอทุกคนที่ดูแลพี่ตูน
จนกระทั่งมาถึงวันสุดท้ายวันนี้นะครับ
วันที่ ห้าสิบสี่ บนเส้นทางสายนี้วันนี้สนุกมาก
ถ้าไม่นับความรู้สึกแย่บางช่วงเวลา
ท่ามกลางสายหมอกของเชียงราย
พรุ่งนี้ถึงแม่สายแล้วจบหน้าที่แล้ว

อย่างคุณป๊อกอิทธิพลสมุทรทองนะครับ

โกรธเก็บไว้ข้างในยิ้มแย้มแจ่มใสเอาไว้ข้างนอก
ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยวิ่งจากกรุงเทพ

โอ้โหอีดิตไม่ได้เป็นอะไรฮะ

เพราะว่าเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานนี่มีเหตุการณ์ก็คือ
ขณะที่พี่ตูนเขาวิ่งตามเส้นทางต่าง
ประชาชนที่เขาพยายามจะบริจาคเงินให้พี่ตูน
อาจจะมีการยื้อยุดแขนด้านซ้าย
จะดึงจะรั้งอะนะ ใช่ค่ะทำให้แขนด้านซ้ายได้รับบาดเจ็บ
ต้องใช้ผ้าพันหนีบไม่ให้รับเงิน
แต่พี่ตูนยอมไหมคะพี่ตูนก็เอามือขวาไปรับเหมือนเดิม
ใช่แต่อาจจะดึงจะรั้งด้วยความไม่ตั้งใจ
ประชาชนอยากเข้าใกล้พี่ตูนจริงเป็นเราเราอยากสัมผัส

แต่ว่าให้กับทีมงานเงินถึงโครงการนะครับ

คุณผู้ชมครับขณะนี้นี่ทะลุไปอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบแปดล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งค่ะ
เจ็ดจุดศูนย์สี่ บาทแล้วนะ เดี๋ยวจะไหลไปเรื่อยๆ

ประชาชนยังสามารถบริจาคสมทบโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลได้ตามช่องทางต่าง
เครดิตเดบิตจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้า
เห็นไหมดังนั้นยอดเงินยังไม่นิ่งหรอกนะครับ

แล้วก็เนี่ย หนึ่งพันยี่สิบแปด ล้าน แล้วก็วันนี้เดี๋ยวต้องรอที่ แม่สาย แม่สาย